การจราจรเมืองไทยนี่มันเป็นปัญหาโลกแตกจริง

โอ้โห คุณเวลาคุณติดอยู่แถวนั้น แล้วคุณจะ เข้าไปหา location ในการเช็คอินนี่นะ อืม ครับ
แทบทุกอันต้องมีคำว่านรกอยู่ตรงนั้นนะคะ
ติดนรกหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันติดหนักมากจริง
ผมเสนอแยกอโศกเพชรนะที่รถไฟยังจอดให้
คุณคือมันเกินไป
แต่ประเด็นคือคนขับรถก็ต้องดูด้วยนะ

ดูด้วยว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีที่จอดพอดีคันสำหรับเราไหม ไปได้ไหม
คือมันไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่รถไฟจะต้องจอดให้เรา
แล้วไม่ใช่หน้าที่รถไฟที่ต้องจอดให้เรานะ

เดี๋ยวประชาชนคงรอดูอยู่ว่าจะทำไปตามแผนหรือเปล่า
นะฮะอีกหนึ่งเรื่องมีความคืบหน้าเข้ามานะฮะ

เราเคยนำเสนอข่าวไปว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเบนท์

ก็เปิดกระจกลงเปิดปุ๊บสาดเขาเรียกว่าเป็นพริกป่นผสมน้ำปลา
ใส่เข้าไปในรถก็โดนหน้าโดนรถก็เสียหายกันไปนะฮะ
ล่าสุดจับได้แล้วเขาบอกว่ามีคนชื่อว่าเจดาเนี่ยจ้างให้เขาไปทำ
วันนี้ก็เอาตัวผู้หญิงคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
ตำรวจสนบางซื่อคุมตัวนางสาวนิพาพรสมุทรคีรีอายุ สามสิบเก้า ปี
คนนี้เขาเป็นมือสาดเป็นพริกป่นผสมน้ำปลา
ใส่หน้าใส่รถนางสาววาสนาเวสารัชเวศอายุสี่สิบแปดปี
ขณะที่ผู้เสียหายเนี่ยจอดรถติดไฟแดงแถวทางด่วนออตกนะฮะ
วันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังตำรวจสามารถจับตัวได้เมื่อวานพร้อมกับรถจักรยานยนต์
คันที่ก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
จุดเกิดเหตุคือที่บริเวณแยกสารเยาวชนและครอบครัวกลางถนนกำแพงเพชร
ซึ่งเป็นจุดที่ผู้เสียหายขับรถเบนท์จอดติดไฟแดงอยู่
แล้วผู้ต้องหาก่อเหตุก็คือขี่รถจักรยานยนต์แล้ว
พอก่อเหตุปุ๊บก็ขับรถหลบหนีไป
ผู้ต้องหาสารภาพแบบนี้บอกว่าได้รับว่าจ้างจากเจดา
เจ๊ดาเนี่ยจ้างเข้ามาห้าหมื่นนะฮะ
โดยอ้างว่านางวาสนาไปแย่งสามีของเพื่อนเธอ
แล้วก็เป็นคนไม่ดีต้องการจะสั่งสอน
ก็เลยจ้างให้เอาพริกป่นที่ผสมกับน้ำปลาไปสาดใส่หน้า
แล้วย้ำด้วยนะบอกว่าพอก่อเหตุแล้วเนี่ย
ให้เอากระเป๋าในรถของนางวาสนามาด้วยนะ
เพราะต้องการเอาโทรศัพท์ของผู้เสียหายไปเช็ค
มีหลักฐานเป็นรูปถ่ายที่นางวาสนาไปถ่ายกับชู้
ก็คือสามีของเพื่อนอันนี้เขาบอกผู้ที่รับจ้างแบบนี้นะครับ
วันเกิดเหตุตัวเธอเองก็ติดตามนางวาสนาผู้เสียหายไป
ตั้งแต่ย่านตาปูนขับรถมอเตอร์ไซค์ตาม
จนกระทั่งไปจอดติดไฟแดงก็เลยเคาะกระจกรถทำทีเป็นฐานทาง

สบโอกาสก็สาดพริกป่นกับน้ำปลาที่เตรียมมาใส่เข้าไปที่หน้า

โดยไม่ได้ใส่ใจว่ากระเป๋าของผู้ว่าจ้างที่บอกให้หยิบเนี่ย

คิดว่ามันไม่น่าสำคัญเท่ากับการที่เขาเอาน้ำพริกกับน้ำปลาในสาดใส่
ก็เลยไม่ได้หยิบกระเป๋าใบนั้นไปด้วยนะครับ

ก็เลยพยายามติดต่อผู้เสียหายเพื่อจะขอโทษ
มาทราบภายหลังว่าในกระเป๋าเงินนั้นมีเงินอยู่เยอะมากครับ
และเรื่องที่เจดาอ้างว่านางวาสนาเป็นชู้กับสามีเพื่อนก็ไม่เป็นความจริง
เพราะว่าต้องการเงินในกระเป๋าของผู้เสียหายเท่านั้น
ส่วนที่เธอตัดสินใจก่อเหตุเนื่องจากเจดาเนี่ยเป็นเพื่อนของผู้ที่มีพระคุณ
และยอมรับว่าต้องการเงินค่าจ้างที่เจดาตกลงจะให้ ห้าหมื่น บาท ถ้าทำงานเสร็จ
แต่สุดท้ายเนี่ยเธอไม่ได้ทำตามที่เจดาบอกคือไม่ได้หยิบกระเป๋าของผู้เสียหายมาด้วย
ก็เลยไม่ได้ค่าจ้างแม้แต่บาทเดียวนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ
หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็นำตัวนางสาวนิพพรผู้ก่อเหตุไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษกต่อไปนะครับ
ขณะที่ผู้เสียหายก็บอกว่ารู้สึกโล่งใจที่ตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
พร้อมยืนยันไม่รู้จักคนชื่อเจดาเป็นการส่วนตัว
อยากให้เจ้าหน้าที่ตามจับตัวเจ๊ดามาด้วยจะได้รู้ว่าที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะอะไร
ขณะที่ตำรวจยังคงเร่งติดตามตัวเจดาตามที่นางสาวนิพาพรซัดทอดไปสอบปากคำ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ